มาดูเรื่องของเมื่อได้ของไม่ตรงปกกันหน่อยแล้วรายเดอร์คนส่งของเนี่ย
เขาจะทำยังไงถ้าเกิดว่าเจอลูกค้าที่รับของที่ตัวเองสั่งมาแล้ว
แกะต่อหน้าเอาเฮ้ยมันไม่ใช่ที่ฉันสั่งแล้วพี่รายเดอร์บอกโอ้ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม รายเดอร์คนนี้บอกว่าซวยซะแล้ว

เนี่ยมึงเอาคืนไปกูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา ไม่เอาป้าก็ทิ้งเลยครับ
นี่ใครถังขยะมีครับ กูไม่เอามึงเอาคืนไปเลย เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยปอนดูดิ นี่นี่ อ่าป้าก็ทิ้งไปเลยครับ
ไปเลยครับป้า ชอบ อ้าวเอาป้ามาด่าผมได้ไงอะ กูจะด่ามึงทำไม ผมคน
คนนี้สั่งยกทรงแต่ได้ทรัพย์ในเลยไม่พอใจ
โยนข้าวของทิ้งซะเลยแล้วก็ด่ารายเดอร์เสียหายเลยนะ
ใช่รายเดอร์ก็อุตส่าห์พูดเอาป้าแล้วป้ามาด่าผมได้ไง

แล้วป้าเนี่ยด่าผมถึงขนาดว่าผมเป็นไอเฮียเลย
เออคือด่าหยาบคายแล้วมีการโยนของทิ้งต่อหน้า
แล้วบอกด้วยนะกูไม่เอาอะเออไอ้ที่สั่งมันไม่ได้
อย่างนี้คือรายเดอร์เขาพยายามจะบอกว่าต้องไปติดต่อคนขายเพราะเขาไม่เกี่ยว
คลิปนี้คุณผู้ชมเพจดังเข้ามาแชร์แล้วก็บอกว่าขอให้เป็นอุทาหรณ์หน่อยเถอะ
คนที่ชอบซื้อของออนไลน์เนี่ยพนักงานส่งของเขามีหน้าที่ส่งของเท่านั้น
ถ้าสินค้ามีปัญหาติดต่อกับร้านค้าโดยตรง
เอาเป็นว่าหรือไม่ก็ใช้วิธีการถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปตอนกระทั่งที่คุณแกะสินค้าเนี่ย
มันจะได้มีหลักฐานในการไปร้องเรียนนะคะกับร้านค้าที่ขายให้คุณได้นะ
รายเดอร์เขาบอกว่าเจองานนี้เนี่ยบอกหัวจะปวด
ทำได้แค่หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายแล้วก็ต้องขี่ไปส่งบ้านอื่นต่อไป
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเพจดังเขาก็อธิบายด้วยนะ
ว่าเบื้องต้นป้าสั่งของเป็นยกทรงแต่ได้มาเป็นเสื้อซับใน
หลังจากรับของแล้วป้าจ่ายเงินแล้วจึงแกะของออกมาดูปรากฏว่า
ได้ไม่ตรงกับของที่สั่งป้าเนี่ยไม่พอใจออกอาการแบบนี้
ความเห็นเยอะเนอะบอกให้เห็นใจรายเดอร์บ้างเขาก็แค่มาส่งเอง
แต่ของไม่ตรงปกแบบนี้ก็ต้องตามไปถึงคนที่คุณสั่งไว้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะไปดู